กดปุ่มไฟได้ก่อนและตอบชื่อเพลงได้ถูก
ขึ้นมาร้องเพลงที่สองต่อได้เลยนะครับ
พร้อมนะครับอีกสี่ท่านที่เหลืออยู่
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์มาเลยครับ
มาแล้วค่ะและผู้ที่กดได้คนเดียวนะคุณบิ๊กทองภูมิค่ะ
กดจริงจังตั้งใจกดแน่นอน

แต่ทำไมพวกพี่คุณแม่คุณพ่อผมเนี่ยนั่งกันนิ่งเลย

ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสียสละออกไปเอง

การุณาฟังให้จบนะครับ

ตื่นเต้นเหรอ

ถูกครับ

เป็นไง
ร้องได้
มาถึงเพลงที่สองกันนะครับตอนนี้นะครับ

เพลงนี้อินโทรขึ้นมา

เพลงนี้นี่เขาร้องได้คล่องมาก

วใจตั้งแต่ เอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปฟังคนอื่นคุณบิ๊ก

ถ้าร้องมั่นใจได้เลยมั่นใจมั่นใจร้องเลย
แต่ว่าผมกลัวว่ามันอาจจะผิดแบบพยางค์หนึ่ง
ไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ

ผิดไม่เป็นไรนะครับเพราะเราถือว่าเรามาช่วยกัน
ก็คือเหมือนกับว่าทั้งสิบสองท่านนี่เป็นคนคนเดียวกัน
เราช่วยกันนะครับใครผิดอีกคนนึงก็เข้ามาเสริม

ไม่ใช้ครับ
เป็นอันว่าตัวช่วยนะครับยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ให้คนข้างหลังนะครับก็ยังมีลุ้นกันบ้าง
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะสู้ เย้ สู้ๆครับ
ขอเสียงเป็นกำลังใจทีหนึ่งได้ป่ะฮะ

ไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ง่าย แล้วจึงใดคือมาเป็น
หลายตา สิบสี่ห้างหรื
สาวสิห่างสิจับมือ
กันอย่างว่าสันว่า
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซา
บัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่
ถิ่มกันใส่ว่า

กัน ใส่ว่าสิ
ฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกัน
ตลอดไป ใส่ว่าสิบ่
ถิ่มกันใส่ว่าสิมี
กันเรื่อยไป ใส่ว่า
บ่แบ่งใจใส่
ว่าสิมีแค่ เฮา
ตื่นเต้น น้ำตา

เปลี่ยนใจให้จนเซ

สิห่างสิแพ้สะเลเต

หอมเฮ็ดจังใดหัว
ใจบ่พร้อม หรือต้องยอมรับความ
เป็นจริงอีหลีให้
สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คน
ที่ลืมสัญญา ใส่
ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่

กัน ใส่ว่าสิ
ฮักแพงกันใส่ว่าสิ
มีกันตลอดไป ใส่
สิบ่ทิ่มกันไสว่าสิ
มีกันเรื่อยไป ใส่ว่า
สิบ่แบ่งใจใส่
ว่าสิมีแค่ เฮา

ท่อนนี้ช่วยกันนะ จาก

ทันทีเลย ทวงสัญญา

จนใจ ไปมีใจบ
หวนคืนมา หา ใส่ว่าสิ
บ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมี
กันและกัน ใส่ว่าสิ
ฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกัน
ตลอดไป ใส่ว่าสิ
บ่ทิ่มกันใส่ว่า
สิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิ
บ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี
แค่ เฮา ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน โอ้
ใส่ว่า
บ่ทิมกัน ว้า

อก เหมือนอะไร

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

หรือว่าร้องผิดครับ
คุณบิ๊กร้อง
คุณบิ๊กทองภูมิร้องได้นะครับ

หล่อด้วยฉลาดด้วยร้องดีด้วย
รับแล้วหนึ่งหมื่นบาทครับ
อันนี้นะครับเนื้อเพลงนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการแข่งขันในรอบพิเศษแต่ว่ากฎิกาเราเหมือนเดิมนะครับคือ

ร้องไม่ผิดเลย ร้องจบเพลงเลยนะครับ
วันนี้วันเสาร์นะฮะเราได้ไปแล้วสามท่าน
เดี๋ยวค่อยมาดูกันในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ว่าอีกสามท่านนี่ตัวตัวพ่อแม่ทั้งนั้นเลยนะ
ที่เหลือเนี่ย จะทำได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่
และจะมีเงินสะสมไปให้กับอีกหกท่านในอาทิตย์โน้นเท่าไหร่
ส่วนเพลงเมื่อกี้คุณป่าเป็นเพลงที่โอฮิตเลย
ที่แบบดังกระหึ่ม
เรียกว่าดังทุกรูขุมขนของคนไทยเลยทีเดียว
นี่หล่ออย่างนี้พระเอกยังเอามาร้องเลยนะฮะ ว่าซิบอทิมกันนะครับคุณก้องห้วยไร่หรือคุณกรุงก้องร่ายอดจำ
ปานั่นเองเป็นเพลงนอกสายตาที่เหนือความคาดหมายนะครับที่เผยแพร่อยู่ใน ยูทูบ ไม่ได้อยู่ในค่ายเพลงใหญ่โตอะไร

และอยู่กันนะฮะเหลือสามคนเหลือคุณพี่ฮายอภพร

มาดูกันว่าหลังจากนี้ใครจะขึ้นมาเป็นคนแรกในวันพรุ่งนี้ค่ะ
หกทนจะกลับมาพบกับท่านในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ
ก็ติดตามร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

สวัสดีเจ้าป้านิดหนึ่งเจ้าป้ากอกล้วยนะคะ

ตอนนี้ ตอนนี้บอกตรงว่าอายมาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

คุณป้านครสวรรค์
ใครแน่ฟังนางสมธุระสรวังพอดวงอาชับเจ็ดโมง
ร้องดีมากผัวขาอุ้ยตายแล้ว
คุณยิ่งยงร้อง
ได้